ใช่เพราะว่าจะได้สาวแบบคุณไม่ต้อง

ใช่สิใช่มันมีคนดวงเฮงเยอะไง
แสดงว่าเราต้องไปดูคนที่ดวงเฮงเป็นเศรษฐีหน้าใหม่
บอกแล้วว่ามีคนโชคดีดวงเห็งเยอะกันมาก
และคนโชคดีคนนี้นะเขาไปที่วัดสว่างอารมณ์มาคุณผู้ชม

นี่ค่ะชมหน้าของอีกหนึ่งคนดวงเฮง
เพิ่งถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
เขาถูกแบบนี้เลยห้าใบ

โอ้โหสามสิบ

ผู้โชคดีก็คือคุณป้าเจริญห้วยหงทองอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ก็มาที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่แหละ
มากราบไหว้พระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์

ก็คุณป้าบอกว่าเมื่อเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าขอให้ตัวเองถูกรางวัล

แล้วตอนนั้นนะคุณผู้ชมเขาก็มีงานปิดทองลูกนิมิตยักษ์
ถ้าใครติดตามตลอดนะจำได้แน่นอน

บอกว่าจะมีงานปิดทองลูกนิมิตยักษ์เนี่ย
จนถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์

คือคุณป้าเขาไปตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเขาจัดตั้งแต่สามกุมภาไง
ก็ไปขอพรแล้วก็ไปทำบุญฝังปิดทองฝังลูกนิมิตรด้วย
พอขอพรเสร็จแล้วก็ซื้อหน่อยละกัน
ก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับมาแบบนี้แหละ

สี่ อะซื้อสองสี่แล้วกัน

นั่นน่ะสิคุณค่ะเรียกว่ามาถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งห้าใบ
ค่ะทีนี้วันถัดมาก็นึกขึ้นได้ว่า
เลขที่ถูกเนี่ยนะน่าจะเป็นเพราะพรที่ไปขอมา

เพราะว่าตอนที่ไปขอมานี่นะก็ขอด้วยความบริสุทธิ์ใจไง
ก็เลยครั้งนี้ถูกแล้วเลยพาครอบครัวเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อมาบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าตัวเองเนี่ย
สมความปรารถนาแล้วได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ
ก็มาขอบพระคุณนะมาทำบุญเสริมดวงต่อความเป็นสิริมงคลกันต่อไป
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างคนดวงแห่งอีกคนนึงอะค่ะ
ที่ถูกในงวดสิบหกกุมภาพันธ์เฮงรวยปังกันไป
แต่ว่าเรื่องความศรัทธาความเชื่อถือที่วัดสว่างอารมณ์นี้นะ
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

มันก็อยู่ที่บุญกรรมทำบุญทำกรรมแต่งกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกด้วยเหมือนกัน
ยังไงก็ขอให้บริสุทธิ์ใจคิดดีทำดีอาจจะโชคดีก็ได้นะคะ

ไงซะเล่าถึงเรื่องของความเชื่อก็ต้องบอกคุณผู้ชมหน่อยแล้วกัน

ถูกต้องแล้วนะคะคือเราก็นำเสนอกันเป็นประจำแหละนะ
สำหรับใครที่ดวงดีดวงเฮงเป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะคะ
หรือว่าบางคนที่ผิดหวังพลาดพลั้งก็ไม่เป็นไร
บางคนบอกว่าซื้อแค่พอให้สนุกให้เรามีลุ้น
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก็ต้องขยันทำงานด้วย
คนเราเนี่ยไม่มีใครได้รวยทางรัฐได้เร็วขนาดนี้นะ
ทุกคนต้องคิดดีทำดีตั้งใจทำงานด้วย